สนับสนุนโดยสมาร์ทซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอม
จัดคราบฝังแน่นลดกลิ่นอับชื้น สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่

หมอปลาวันนี้ไปออกรายการแล้วนะช่องอื่นนะ
นางหายไปสองเดือนไงเธอนางป่วย
นางป่วยเธอคือไงคือแบบจับไข้อย่างนี้เหรอคะ

เดี๋ยวพี่อ่านตรงนี้ไป
ไม่อะสงสัยอะถามไม่ได้เหรอ?

ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดออกมา

ไอ้ที่คอที่เห็นนั่นน่ะเห็นไหม

นี่ นี่นะฮะคุณอุ๊บวิริยะผู้สร้างภาพยนตร์

เผยถึงกรณีที่เดินทางไปบ้านกกอก ไปหาทาง พ่อแม่ นะฮะของน้องชมพู่ นะจักรีน

นี่คือแกบอกอย่างนี้แกไปขอโทษพ่อแม่ของน้องชมพู่นะฮะ
ที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยไม่สบายใจกับข่าวที่บอกว่าแกจะทำหนังทำละคร
คือจริงแล้วมันเป็นแค่การคุยกันในกลุ่มแล้วมันก็หลุดออกไป
ความจริงเนี่ยแกบอกแกยังไม่ได้ทำเพราะยังจับคนร้ายไม่ได้จะไปทำได้ยังไง
เห็นไหม ก็ก็ แล้วนักข่าวไปกันทำไมอะ

กัญชัย สรุปไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ที่ที่ไหว้เนี่ยคืออยากรู้ลุงพลเห็นแกเป็นพระหรือว่า หรือว่าอะไร
คิดว่าเพื่อนหมอปลาไงเธอ อ่านี่นะฮะส่วนไอ้กรณีที่ทางคุณอุ๊บบอกว่าเดี๋ยว
จะให้เงินสามล้าน บาทกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ยืนยันนะไม่ใช่ที่บอกว่าเงินสามล้านบาทก็คือที่ตนนั้นช่วยกรณีของแม่จากคลั่งโคราช นี่ ลุงพล
เป็นการอธิบายให้ ฟัง ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับกรณีของแม่น้องชมพู่เลย แตะแตะมีแตะ
ตนอาจจะสื่อสารคลาดเคลื่อนไปเองไปคุยคนละประเด็น
เนี่ยนะฮะ อ่านี่ นี่นี่ นี่ต้องขอโทษคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ต่างๆ นานา
คือตนเองเนี่ยอาจจะเป็นคนพูดเร็วพูดไวอาจจะสื่อสารกันผิดซึ่งเคสต่างๆเนี่ยที่เกิดจากการเป็นข่าวเนี่ยนะฮะก็ไม่สบายใจเหมือนกันคืออยากจะบอกว่าที่ตัวเองเข้าไปช่วยเนี่ยนะฮะก็อยากจะบอกว่าเขาไปช่วยใครมาบ้างอย่างจากคลั่งโคราชก็ช่วยไปได้สามล้านบาทนะน้องแจ๋วแหววขายพวงมาลัยใต้ทางด่วนพี่เตี้ยมช.

มีคนไปถามนางแล้วนะว่าทองที่ใส่เนี่ยทองจริงหรือเปล่า นางบอกของจริงไม่ใช่โซ่อย่างที่คุณหนุ่มพูด มันเป็นทองจริงนางว่าอย่างนั้นแต่แค่อยากจะถามพี่อุ๊บคำเดียว ตาเนี่ยเพิ่งต่อยหน้ามัน เขียวซะขนาดนั้น ดูสิ นางว่า อา เชโดอาเชโด เออเออเข้ากับต้นไม้ใบหญ้า เป็นเทรนด์การแต่งหน้าเข้าป่า ใช่ค่ะ อ๋อต้องเขียวเขียวงี้ พลางพลางตัวเห็นไหม ล่ะแล้วผมบอกแล้วไงว่า
แล้วพอคุยในกลุ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเหมือนกับเหมือนกับมันหลุดออกไป
พอหลุดออกไปทั้งนี้ปิ๊บก็ต้องโหนละนิดนึง

เขาจะเล่นไหม มีมีโทรไปหาผู้จัดการด้วยบางคน ว่า ไม่ ปัญหาอะไรรู้ไหมแจ็คกะลีนก็เส้นตื้นเขาให้ไปก็ไปกับ
เขาด้วย โอ้ตอนผมถึงได้บอกไงทุกวันนี้เนี่ยนะข่าวนี้เนี่ย
ลุงพลเนี่ยขอโทษนะฮะคุณผู้ชมไปยืนเยี่ยวข้างต้นไม้ยัง
บอกต้นไม้นี่เป็นต้นตะเคียนได้เลย ผมบอกเลยวันนี้อะไร
ก็ตามแต่เนี่ยคือเรื่องนี้นะ คือมันถูกปั่นให้กลายเป็น
แบบเป็นเรื่องราวที่แบบเป็นซีรีส์ซึ่งโดยไม่ได้คำนึง
ถึงเลยว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตเด็กคนหนึ่งที่เขาตาย
ไปเรื่องตามจับคนร้ายไม่ได้แทนที่จะไปเมนกันว่าใครเป็น
คนทำกลายเป็นว่ากลายเป็นเรื่องอื่นเรื่องโอ้โหเยอะแยะ
ศัยศาสตร์เป็นอะไรเต็มไปหมดแล้ว ดูสิ จริงจริงใน
ที่สุดก็ยังไม่จบอยู่ดีคดีชมพู่ แต่ผมบอกให้ฟังอย่าง
นะ เรื่องเนี้ย ถามว่าทำไมคนถึงติดตามกันเยอะรู้ไหม ถ้า
กิดพูดกันตรงๆนะอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปพูดก้าวล่วงน้องชมพู่นะ อันเนี้ยมันคือราโชมอน
คือราชัวคุณคุณไม่รู้เรื่องนี้เหรอใครคือคนฆ่า เออคือมันเหมือนกับมีในมันเป็นมันเป็น ใครฆ่ารู้
ละครอะเป็นละครเมื่อก่อนเป็นละครเวทีใช่ไหมพี่ ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่ถูกที่ ใช่
ถูกฆ่าตาย แล้วก็ไปเจอคนนั้นก็บอกคนนั้นฆ่าคนนี้ ก็บอกคนนี้เป็นคนฆ่าคนนู้นบอกเป็นคนฆ่า แล้ว ในหนังเนี่ยก็จะทำให้คนที่ดูเนี่ยต้องตามสืบไปว่า โจรหรือเปล่า ใคร ใคร
ใครคือคนที่ทำ ใช่ อุโมงค์ผาเมืองที่หม่อมน้อย เคยทำ แต่เรื่องนี้มัน ก็เหมือนกับหม่อมน้อยเคยเอามาทำอะ ก็ใช่ไงล่ะ เออ ใช่
คือชีวิตจริงไงเออผมว่ามัน มันเลยถูกทำให้เป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมาตอน เนี้ย แต่ โอเคมันก็สนุกจริงตอนนั้น
ต้องยอมรับว่ามันก็ชนะละครกันแบบว่าไปขาดลอยเลยล่ะชนะละครกัน ตอนนี้เริ่มลงแต่หมายถึงว่า แต่ตอนนี้ลงละลงละ
โอ้โหมันก็ ทำให้คนทั้งประเทศได้สั่งเอาไว้อะ หมอปลาไหมคะ อะไรนะฮะ
ปลาก็บอกแล้วไงปลากลับตั้งแต่หกโมงเช้า
ออกมาออกรายการแล้วกลับไปไหมคะต้องกลับ พอแล้วมั้ง
ป้าจะกลับไปทำไมอีก แล้วตกลงที่บ้านเขาต้อนรับมา
ถึงขั้นว่าจะไปทำเป็นหนัง ไม่
บางทีก็เบอร์ทำได้จริงเหรอเอาถามตรงๆไปทำไม
มันทำไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกวันนี้ฆาตกรยังจับไม่ได้เลย
ถ้าคุณทำขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณจะบทสรุปของหนังมันคืออะไรอะ

คุณนำเสนอไปมันก็กลายเป็นบิดเพี้ยนบิดผิดเพี้ยนไปอะบิดเรื่องราวของเขา
เอาชีวิตเขามาสร้างอะส่วนใหญ่อะอย่างเช่นต้องมันจะต้องผ่านไปสักห้าปีสิบ
มันจะต้องผ่านไปหรืออะไรสะพานอะไรในที่เมื่อก่อน
มันก็ต้องเป็นคดีที่แบบว่ามีจุดสิ้นสุดแล้ว
มันก็แบบว่าแต่ละอย่างมันก็ต้องให้สิ้นสุดก่อน
แต่อันนี้แหละถ้าสมมุติสิ้นสุดยอมรับว่าทำทำซีรีส์มันก็น่าจะสนุก
สืบสวนสอบสวนอย่างที่คนต้องการเลย
แต่ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปจับจ้องตรงนั้นเลยเอาเป็นว่า
ตอนนี้ไปดูเรื่องของคดีดีกว่าว่าใครเป็นคน
คดีมันก็เงียบไปแล้วไม่เห็นจะมีอะไร สืบไม่เห็นจะมีอะไรคืบ หน้าเลยก็ มันทำอะไรไม่ได้ไง
มันคืบหน้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าจะคืบหน้าบางทีสื่อนำเสนอไปเรื่องมันก็บิดไปอีก

อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าตำรวจเขามีแนวทางของเขา
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการถูกปรากฏออกมาทางหน้าสื่อสาธารณะเท่านั้นเอง

เขาต้องทำ เขาต้องทำเขาต้องทำ
ผมว่าเรื่องนี้มันมีเดิมพันหลายเรื่อง

แต่ก็ทำให้เห็นอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคุณภาพชีวิตของเด็กคนหนึ่งซึ่งอยู่ต่างจังหวัดน่ะ

ถ้าเป็นเมื่อก่อนลองดูสิคุณภาพชีวิตของคนที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดยิ่งเด็กอยู่ต่างจังหวัด
จะตายคือตายฟรีแต่ชมพู่ทำให้เห็นว่าไงรู้ไหมถ้าสื่อให้ความสนใจปุ๊บเนี่ยเด็กไม่ตายฟรี

ป่ะเมื่อก่อนลองเธอแถวเด็กบ้านเธอเมื่อก่อนตายแล้วตายฟรีไหมล่ะ
ก็ตายฟรีแต่เด็กคนนี้ไม่ตายฟรีอืม
ตายปุ๊บแล้วแบบว่ามีคนแบบว่าทั้งประเทศร่วมรุ้นอะ
ว่ามันมันจะเป็นยังไงต่อไปแต่แค่ตอนลุ้นอะคนมันไปเพี้ยนกันเอาเอง
แล้วดาบวิเชียรน่ะจะตายฟรีไหม ก็ฟรีไหมล่ะ เอ๊ะ
ฟรีไหมล่ะ ไม่ใช่ อะฟรีไหมล่ะเธอ เอาผู้บริหารค่าย ดังไป
ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวไปดู ก็เงียบไปหรือยัง
ทำไมแบบว่าอยู่ดีเธอมาดาบวิเชียนเนอะ

ไลฟ์แฉสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นถึงปมไม่จ่ายส่วนแบ่ง
ที่เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเนี่ยนะที่ตอนนี้ยอดวิวเนี่ยทะลุสามร้อยห้าสิบล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วเรื่อง
ลามไปประเด็นอื่นอื่นล่าสุดนะฮะ
เขาโพสต์ถึงประเด็นนี้อย่างนี้ไง เราได้ยินคำว่า เจ็ดสิบ สามสิบ กันมานานแล้ว
คือไอ้เจนนี่ได้เจ็ดสิบเด็กคนที่จะได้สามสิบซึ่งโอเคแหละทนายเจมส์กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับ
คุณจะได้เงินอยู่ประมาณถ้าทุกวันนี้ หกพัน ไม่ถึงบางคนไม่ถึงแล้วด้วยนะพี่
ก็หกพัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเจอตัวเหลืองไปเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าสมมุติทุกวันนี้คนไม่ดูโฆษณาจนจบ มันจะมีแบบ

ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของมันจะมีข้อห้ามของเขา มีเรื่องของปืน
บางทีเนี่ยแค่คุณพิมพ์แค่พาดหัวว่าเหตุฆ่ากันตายเนี่ยโดนละ เออ
เออไปลงด้วยคือเขาไม่ได้ต้องการจะตั้งใจเอาไปลงนะแต่เหมือนกับว่าคือเขารันแล้วคนมันดูเยอะ
พอดูเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าโฆษณามันมันไปตกตรงนั้นพอดีเจ้าของสินค้าเขาก็ไม่พอใจ
อย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งกฎขึ้นมา
ว่าอย่า เออว่าไม่ห้ามมีเรื่องของปืนเรื่องของแบบอะไรอย่างเงี้ย มันติด ทารุณกรรมทั้งหลาย
มันติดเหลืองเลยติดเหลืองทันทีเลยและต่อไปเขากำลังจะดูเรื่องของอะไรรู้ป่ะ
เรื่องของเด็ก การที่เอาเด็กมาหากินบน YouTube เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการตัดละ
เร็วๆเนี้ย ซึ่งวันนี้เขาบอกว่ายูทูบจริงๆพี่หนุ่มบอกว่า หกพัน บางคนก็บอก
บางคนได้แค่สี่พันบางคนเนี่ยเคยได้สูงถึง เก้าพัน ด้วยซ้ำไปมันจะอยู่ที่ระหว่างเล
อยู่ที่ สี่พัน เก้าพัน นะถึง เก้าพัน เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรใน YouTube ส่วนใหญ่คุณจะกดส
โฆษณาหรือเปล่าเราไม่เคยดูโฆษณากันจนจบอยู่แล้วถูกต้องไหมแป๊บนึงเราก็จะกด
โฆษณาอยู่แล้วเขาบอกว่าถ้าสมมุติคนดูโฆษณาจนจบนั่นแหละมันก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมา
เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอเวอเรสเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ สี่พัน ถึง เก้าพัน เนี่ยแหละคำนวณ
ง่ายเพลงเพลงหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เราเห็นคนชอบทำเพลงลงยูทูปกันเนี่ยนะครับ
เพลงเพลงหนึ่งเนี่ยค่าแต่งเพลงค่านู่นค่านี่เนี่ยมันตก หนึ่งหมื่น บาท นะ แล้วก็ค่าเรียบเรียงเพลงก็อีก หนึ่งหมื่น บาทค่าถ่ายมิวสิกวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่น หกหมื่น บาทนะฮะแล้วก็มีค่าเบ็ดเตล็ดเนี่ยอีก หนึ่งหมื่น บาทคิดเล่นๆเนี่ยเพลงหนึ่งมันก็อยู่ที่ประมาณสัก แปดหมื่น บาท นะฮะถ้าไม่ถึงสิบล้านวิว ถ้า

ได้ปรึกษากับทางบ้านแล้วก็ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาต่อเพราะงานที่ได้รับเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคเท่าไหร่นะอย่างยอดวิวเนี่ยเก้าล้านกว่ายอดวิวเขาตอนนี้เก้าล้านกว่า นะฮะเพลงพอแล้วหัวใจเนี่ยซึ่งเป็นเพลงที่แต่งร่วมกันแต่งตนแต่งต้นฮุกนะแต่เขาไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองลงไปในเพลง
งถ้าคิดจริงแล้วเพลงเนี้ยจะได้ประมาณแสนสองพี่เขาคิดมาได้แค่เก้าหมื่นหนึ่งหายไปตั้งหมื่นกว่าแล้ว หากค่าใช้จ่ายทุกอย่างตนจะได้เออความจริงเขาบอกน้องเนี่ยตอนนี้ก็น้องเขาได้แปดพันใช่ไหมความจริงตัวเขาเองเนี่ยน่าจะได้สักหมื่นสอง อืม อ่าอ่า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
นั้นน่ะแต่ว่ามีสัญญาใจกันอยู่น้องก็เลยบอกไม่เป็นไม่ได้ค่ะหนูมีค่ายหนูอยู่กับทางพี่เขา
เพราะฉะนั้นไปติดต่อทางค่าย พอเขาโทรไปหาค่าย ค่ายเรียกแบบโห ราคาสูงสูงน้องก็เลยไม่มีงานเลย อืมราคาสูงเขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องขอเงินพ่อแม่ใช้นั่นแหละพอออกจากค่ายก็เริ่มมีคนไปด่าพ่อแม่ด่าว่าเนรคุณบ้างล่ะเลวบ้างล่ะสุดท้ายต้องขอขอบบอก
เฮียอย่างเงี้ย บอกเฮีย อืม นะฮะ ที่ให้โอกาสขอบคุณครอบครัวของเขาขอบคุณครอบครัวค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นไม่ได้อยากขออะไรวันนี้แค่อยากออกมาแถลงความจริงอันนี้ คือสิ่งที่เขาพูดออกมา อืมใช่ ใช่ใช่ก็มี สุดท้ายคือได้ แค่แปดพันถูกไหมเขามีสลิปเยอะอยู่
สลิปเขาได้แค่แปดพันแต่ที่ผมคุยกับเจนนี่อะเขาบอกว่าเขาให้ไปหมื่นหนึ่ง เออ ก็ไม่รู้แต่ว่าน้องเขาบอก หมื่นหนึ่ง เอาแล้วมันหายไปไหนนะคะ
ฐานะกำลังที่บ้านไม่ดีเพราะฉะนั้นพันหนึ่งของเขาเนี่ยเยอะมาก
มันเลี้ยงข้าวคนได้หลายมื้อ เออมันโห บางคน
มันไม่ใช่หลักหมื่นซะหน่อยไม่เห็นจะเป็นไรจะคิด มันเยอะ
พันหนึ่งนี่เยอะนะเออเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
อีกอย่างหนึ่งมันคือข้อเท็จจริงมันไม่ตรงไงพอแบบพูดออกไปปุ๊บเนี่ย
บอกเขาบอกว่าเขาได้แปดพันแต่พอเจนนี่บอกว่าเขาบอกว่าหมื่นนึง
คนก็ไปด่าเขาว่ามึงโกหก นึกออกไหมแต่เขาบอกว่าเขาได้แปดพันจริงๆ
เขาก็เลยเอาสลิปมาโชว์เขาได้แปดพัน อย่างแค่นี้ที่สิ่งที่เขาต้องการ
เพราะว่าเขาโดนด่าพ่อแม่ก็ถูกด่า เอ่อแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เอ่อ
เหมือนแบบ เงินไม่มีเงินอะ อืมเพราะว่าธรรมดาเมื่อก่อนเขาจะร้องเพลงตามงานบวช
ทำงานวัด เอองานพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย ได้งานละพันสองพัน
ก็อยู่ได้ของเขา ไม่ได้เลยไม่มีไม่มีตังค์เลยเออแต่ไม่ได้มีการเซ็นสัญญา
ล่าสุดเพลงของเขาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าพอมีปัญหากับทางเจนนี่ เขาลบทิ้งไปเลย
ใครลบ อ๋อเหรอ เจนนี่ลบทิ้งไปเลย พอแล้วหัวใจอะเก้าล้านวิวลบทิ้งไปเลย
ก็ตัดปัญหา ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆผมบอกเลยว่าถ้าเจนนี่
ทำแบบนั้นตัดปัญหาจริงเพราะว่าเจนนี่เขาบอกว่าเขาส่งไลน์
มาหาน้องบอกว่า มันเรื่องเพลงเนี่ยติดลิขสิทธิ์นะคะคงต้องลบทิ้ง
เขาว่าอย่างนั้นแล้วถ้าก้าวไปพูดแบบนี้
บ้างว่า อ๋อ สามร้อยกว่าล้านวิวเนี่ยผม สามารถที่จะคุยกับทาง ยูทูบ ได้
บอกว่าคุณละเมิดสิทธิ์ผมคุณละเมิดผมผมไม่ได้แฮปปี้กับภาพนั้นที่
อยู่ในในในจอแล้วลบทิ้งช่วยลบทิ้งหน่อยนะฮะยูทูปสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยกว่าล้านวิวแม่งทิ้งเลยนะลบหายไปเลยนะ อืมบอกให้ แต่แต่แต่
สามร้อยห้าสิบล้านวิวถึงจะโดนลบทิ้งแต่แต่ก็ได้เงิน เขาได้เงินไปแล้ว
ก็ใช่ไงแต่ว่าอย่าลืมนะไอ้สามร้อยกว่าล้านถ้ามันบวกไป มันก็ยังได้
เงินอยู่นะมันไม่ค่อยขึ้นแล้วพี่เออมันอาจจะไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยขึ้น
แต่ถามว่าคุณทำยอดมาถึงสามร้อยกว่าล้าน แต่มันก็ไม่มี
ซิงเกิ้ลไหน ไม่มี ไม่มีใครที่แบบอยากจะให้ลบหรอก
ข้อสัญญาตกลงอะไรกับทางก้าวก้าวเองก็ไม่ได้มีข้อสัญญาอะไร
ตัวคุณเจนนี่แต่มันปรากฏว่ามันมีภาพของเจนนี่เอ้ยภาพของก้าวอะ
ปรากฏในมิวสิกวิดีโอนั้นเจนนี่เป็นผู้แต่งเพลง ก้าวเป็นคนร้องอืม
ลิลลี่เป็นคนร้องเพราะฉะนั้นสามคนถือว่ามีส่วนร่วมกับเพลงนี้ทั้งหมด
จนนอกจากว่าก้าวเนี่ยต้องไปเซ็นบอกว่า ไม่มีส่วนร่วม
ผมไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วก็ทั้งหมดเป็นของคุณเจนนี่คนเดียว
เจนนี่ก็บอกเออนี่ในนามของค่ายนี้นะก็เพลงนี้เป็นของเขา
อ่า นั่นแหละ เปาเขาไม่ฟ้องเขา เขาแยกย้ายเขาก็จบเขาก็เขา แล้วอย่างเปาเขาจะฟ้องด้วยไหม เขาก็จบกัน
เพียงแต่เขาอยากจะออกมาชี้แจงว่าวันนี้ชีวิตก็เป็นแบบนี้เออแล้วอยากจะให้มองข้อเท็จจริง
คือน้องควรจะต้องเป็นนางงามอะหรือไม่ก็แบบมาเล่นละครอะ

สวยนี่เดี๋ยวผมจะให้เขาเอามาดู

แต่เขายังแบบใส่ซื่อมากอะ

ส่งไปให้คุณไอเอสุภาชัยแป๊บเดียวนะออกมาสวยได้

พวกนี้จะบอกให้พวกนางเอกดังนะ

แต่ช่วงนี้ยังทำไม่ค่อยได้เนอะ

แล้วคนเดียวที่ทำได้ในประเทศไทยคือเอสุภาชัยด้วย

ตายแล้วพี่ไม่ทันจะถอนทุนคืนเลยไปก่อนเลย
เอเครียดเครียดไงเธอบางคนอะเอยังไม่ทันจะถอด เอทุ่ม
ทุมนะเวลาเขาอยู่เกาหลีเนี่ยนะเขาก็พา ทุกคนอะ
พาไปนะเข้าเข้าโรงพยาบาลนี้ทำตานะออกมาเสร็จปั๊บนะเลือดยังสาดอยู่นะ
เอาจริงเอไม่ได้แค่ทำศัยกรรมนะเอดูดวงแม้กระทั่งเปลี่ยนชื่อว่า
ชื่ออะไรจะดังเอจะเปลี่ยนหมดนะ เอมีคนคอยเปลี่ยนชื่อให้เลยนะ
เออ อีกอีกนิดนึงผมขออนุญาตฝากผ่านไปนิดนึงจริง จริง
จริงแล้วที่เปล่ามาออกวันนี้ผมไม่ได้ต้องการที่จะเอามาเพื่อให้เป็นประเด็น
กับแต่พอดีว่าวันก่อนจำได้ไหมผมเคยมาพูดที่เนี่ย แล้วก็พูดในรายการที่นู่นด้วย
ว่า เจนนี่เขาฝากผมมาบอกเปล่ากับทางทางคนที่กำลังดูเขาอยู่เนี่ย
ว่าเขาให้ตังค์น้องไปแล้วเพราะยอดอันนี้มันคือเก้าล้านวิว
ไอ้เพลงไอ้เนี่ยไอ้พอแล้วหัวใจเนี่ยยอดคือเก้าล้านวิว
เก้าล้านวิวเนี่ยได้เงินกลับมาคือแปดหมื่นแปดพันบาทแปดหมื่นแปดพันบาทเนี่ย
ก็คือหักค่าแต่งหน้าค่าทำผมนะค่าผลิตมิวสิกวิดีโอก้อนนั้นน่ะ
ห้าหมื่นกว่าบาท มันเหลือสามหมื่นสาม สามหมื่นสามเนี่ยคือเปาได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมอืม
ก็หักไปได้ประมาณสักแปดพันกับเก้าพันประมาณนี้แต่เจนนี่บอกผมว่า
เขาก็เลยให้ไปหมื่นหนึ่งคือปัดเศษให้ผมก็พูดออกรายการไปเอ่อ
ปรากฏว่าเปล่าก่อนนั้นเขาไปพูดประมาณว่าเขาได้ไม่ถึงหมื่นเขาก็เลยถูกด่า
วันนี้เขาเลยขอขอผมมาเนี่ยน้องเขาส่งเพื่อนเขาส่งข้อความมาหาผมเลย
เขาบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือเขาขออนุญาตมาชี้แจงได้ไหมอืมอ่า
เนี่ย สวัสดีครับพี่หนุ่มผมเป็นคนสนิทของน้องเปล่า
อยากชี้แจงเรื่องของน้องเปล่าครับไม่ทราบว่าติดต่อทางไหนได้บ้าง
เอ่อผมอยากจะให้เปล่ามาชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีข้อมูลที่ผิดพลาด
อะไรอย่างเงี้นะฮะอืมอันนี้มันมีเบอร์โทรศัพท์เขาอยู่นะ
อย่าไปโค้ดอัพมากเดี๋ยว เออนั่นน่ะปรากฏว่าทางทีมก็เลยอะ
ก็ติดต่อไปก็เลยเขาก็เลยขอมาชี้แจงว่าเขาไม่ได้โกหก
เขาไม่ได้ถึงหมื่นจริงจริงได้แปดพันบาทเออประเด็นของเขาอย่างเงี้ย
เงินแค่สองพันนั่นน่ะคือ เขาก็รู้สึกว่าเขาผิดไงที่ที่ ที่โดนด่า
ด่า เออนั่นแหละ โดนทัวร์ลง แล้วน้องนี่จะโดนไหมอะน้องล่าสุด

จากนี้ไปคือเราก็ต้องเก็บใบเสร็จแบบพี่หนุ่มบอก เราอยู่นะ
เราจ่าย ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมาแบบว่าต้องไปออกโหนกระแส เอ้าไทยติดเชื้อสองราย คราวนี้นะคะ
ก็มีผู้ที่ติดเชื้อค่ะซึ่งก็ เอ่ออ่า
ทำไมหายไปไหนล่ะ ก็มัวแต่มานั่งเมากันอยู่นะจนเพลิน อะไรล่ะ

บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคนะคะแถลงสถานการณ์ในประเทศไทยก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสองราย
ยอดผู้ รวมผู้ป่วยสะสมเนี่ยนะคะ สามพันสามร้อยสามสิบ รายหายป่วยแล้วนะคะ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายแล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ราย
แล้วก็ยังมีไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะดังนั้นยอดรวมของผู้เสียชีวิตก็ยังคงที่ห้าสิบแปดรายค่ะ
เดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาเป็นชายไทยอายุสี่สิบสองปีหนึ่งคนแล้วก็เป็นหญิงไทยนะคะอายุหกสิบสองปีหนึ่งคนค่ะ
ตรวจหาเชื้อวันที่สี่สิงหาคมก็พบนะคะว่าตรวจแล้วเนี่ยพบเชื้อซึ่งทั้งหมดก็ไม่มีอาการด้วยนะคะ
แต่ว่าเมื่อตรวจแล้วเนี่ยก็ พบว่าเป็นเชื้อโควิดค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เข้าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็จะมีอยู่อย่างนี้แหละค่ะเรื่อยก็ไม่หลุดออกมาเนอะ
เดี๋ยวช่วงหน้าวัดผีเฮียน ปลาล่ะ ที่ศรีราชา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังก่อนตอนนี้พาวุ่นวายกับเรื่องนู้นไงชมพู่ไง

เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงแล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์
ในช่วงบ่ายก่อนเข้ารายการกันเนี่ยเยอะพอสมควร
อยากได้จังเลยอะ

ค่อนข้างจะถูกแชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์เนี่ย
หลังจากที่มีคนเนี่ยออกมาเล่าประสบการณ์ชวนขนหัวลุก
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ย
เมื่อประมาณสี่สิบปีที่ผ่านมา

ตอนนั้นน่ะอายุประมาณอายุเท่าพี่หนุ่มเลยว่ะ

ไม่ใช่ตอนนี้เขาตอนนั้นเขาอายุสิบเอ็ดตอนที่สี่สิบปีที่แล้วอายุเขาสิบเอ็ด
ใช่ไหมล่ะสี่สิบเอ็ดบวกสี่สิบก็เท่าอายุพี่หนุ่มอะ
คุณก็จำแม่นนะ นะ

คุณพ่อบอกเออเดี๋ยวเย็นจะไปบ้านลุงหน่อย
ซึ่งบ้านของคุณลุงคุณป้าเนี่ยจะอยู่ที่ตำบลหนองขาม
ห่างจากบ้านคุณพ่อประมาณสักสิบกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

จนปั่นไปได้ประมาณครึ่งทาง แล้วประมาณห้าโมง เป็นไง
ครึ่ง พระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำลง มีสุนัขสีดำ ทำไมฮะ แน่นอน
ตัวใหญ่ไหมมันไม่รู้ว่าเห่าหรือเปล่านะฮะ วิ่งตัดหน้า นั่นไง
นั่น ตัดหน้า แน่นอนแล้วเออใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม อืม
แล้วก็หายเข้าไปในป่าข้างทางคุณพ่อก็รีบหยุดจักรยานแล้วบ่นว่า
เฮ้ยมันมายังไงวะ นะ จากนั้นเนี่ยตัวเองก็ปั่นต่อไปอีกสักพักหนึ่ง ก็นั่นไง ตกใจไง
หลังจากนั้น ทำไมฮะ อุ้ย ปรากฏว่า ยางแตก อืมเธอตกใจเนาะ
ชีวิตเธอน่าตกใจเหลือเกินเรื่องแบบว่าแค่เขาปั่นจักรยานเจอหมาดำยางแตก
ทำตกใจเพื่อ นะช่วง เวลา ช่วงเวลานั้นน่ะ ผิดตรงไหนวะ ก็ยาง เออแล้วไง
มันก็ค่อยมืดค่อยมืดค่อยมืดแล้วนึกออกไหม
สองข้างทางก็มีแต่ปากคุณพ่อจึงรีบเอาไขควงเนี่ยงัดนะฮะ
งัดอะไร งัดยาง ยาง ยางในยางในเออยางในเนี่ยออกมา แล้วยังไง
แล้วเอาผ้าขาวม้าเนี่ยยัดเข้าไปแทน นะครับ โอ้ คุณพ่อนี่เก่งมากเลยนะ
ทำไมอะ ยัด แทน ยาง ใน เอาผ้าขาวม้าไปแทน ยางใน รถแล้ว วิ่งบี ปั่นเอานะ
เพราะมันดึกแล้วไง เออ เขาว่าได้
กว่าจะเสร็จเนี่ยก็กินเวลาไปจนถึงแบบหกโมงเย็นเวลาโพลเพลย์แล้วอะ
เริ่มจะมองถนนไม่เห็นแล้วคุณพ่อก็จึงรีบถนน
คุณเอาให้มันชัดคุณจะไปเรียกถนน
ถนนเดี๋ยวเด็กเขาดูเขามาถนนเออฉันรู้ถนนไง

นักคอมก็เป็นไปกับเขาด้วยเธอฉันเจอนักคอม
นครก็มาเดินถามฉันอะไรก็ไม่รู้

จนใกล้จะถึงด้านขวาเนี่ยก็เป็นป่าต้นศัก

ถนนเส้นนี้นะฮะเป็นถนนที่
หลังวัดแห่งหนึ่งจนประมาณหนึ่งทุ่ม
ความมืดก็เริ่มปกคลุมไปทั่วจนมองไม่เห็นอะ

ไม่นี่เมื่อไหร่จะผีจะออกสักทีเนี่ย

แองจี้เอามาให้ฉันอ่านมาเหตุการณ์มาสี่สิบปีที่แล้วอีบ้า

เอาโอเคอีกหน่อยจะ ออกแล้วเดี๋ยว จะออกแล้วผีจะออกแล้วเขาก็บอกว่า
ทำให้สองฝั่งเนี่ยมันดูเป็นภาพมัวเริ่ม
สะท้อนวิ่งมาแบบเฮ้ยมันน่ากลัวมากขึ้นอะ
ก็เริ่มมองซ้ายหันขวาด้วยความฉงนเธอ
หลังจากนั้น ในใจก็ทำให้เออมันแปลกสักพัก
ทำไมฮะ ว่า ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่าง

หนุ่มเข้าใจไหมหนุ่มหนุ่มจะรีบว่าทำไมขอโทษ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

ให้มันเร็วขึ้น นะสิ่งนั้นก็ยังกิ้งตาม ฮะ เออ แล้วพ่อล่ะ

ยางอยู่เลยแล้วพ่อไปไหนตอนแรกพ่อปั่นนี่กลายเป็นลูกปั่นแล้ว
อ้าวยังไง ต่อ เออ มัน กลิ้งตามหลังมาก็ พูดอย่างนั้น
ถนนแถวนี้ยังพอมีแสงสว่างนะแล้วก็มีตะเกียงเจ้าพายุอยู่
ที่ห้อยอยู่ตามหน้าบ้านเลยเสียงกริ้งก็เงียบหายไปเมื่อเจอไฟ
คุณพ่อเคยเล่าเหตุการณ์ที่เจอมาเนี่ยให้ฟัง
คุณลุงบอกว่าคนแถวนี้โดนกันเรื่อยยังดีที่เห็นแค่หัว
บางคนเห็นเป็นตัว ตอนเวลาเห็นเป็นตัวที่เป็นยังไง นั่นไง มาทั้งตัว
นี่เหมือนจูออนอยู่ในสมัยสี่สิบปีก่อนเลยนะ
นี่ที่ไหนอะ ฮะที่ไหนอะอ้าว

คนหนึ่งก็ถามว่าพ่อเขาทำอะไร

พอแล้วไปหาอ่านเอาเองเหนื่อย
เป็นหัววิ่ง เออเป็นหัวหล่นลงมา ตุบ ล่าสุดเนี่ย เห็นคนหล่นมาจากต้นไม้ เออ
ทองอยู่ข้างหน้าเลยคนก็คิดว่าเออเขาน่าจะกระโดดฆ่าตัวตาย
พอวิ่งเข้าไปดูใกล้กลายเป็นศพขึ้นอืด

น่ากลัวนะเส้นนั้นเป็นการเตือนใครไปแถวนั้นต้องระวัง

ที่วัดแห่งหนึ่ง กว้างจะตาย
แล้วรู้ได้ ไงที่ แล้วยังมีอยู่เหรอตรงนั้นน่ะมีไหมที่ตำบล หนองขาม ตำบล หนองขาม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยว เขาบอกทุกวันนี้ก็ยังมีเห็น ก่อนหน้านี้จำได้ไหม
ผีวิ่งตามรถแล้วหัน มาสะแยะ ยิ้มอะ ก็ไม่เห็นเจอกัน สรุปเจอไหมอ่า
เขาก็ไปดูเนี่ยหมอปลาก็ลงพื้นที่ปลาของคุณ อะปลาเพื่อนเลิฟเนี่ยอีกแล้ว

ตั้งแต่ไม่มีรายการทุบสารพระภูมินี้ปลาดูว่าง
ตั้งแต่หยุดทำรายการทุก สารทิศ ตาดูว่าง ตา ลง พื้นที่ช่วยเหลือไง อืม ฮะอุ้ย อืม ชีวิต ไปแล้ว คุณจะไปเอ่ย
เขาสิ อืมนะสรุปคือยังไงไปแล้ว

มันขึ้นราคาเป็นประวัติการทะลุสามหมื่นกว่า

ไปขายไม่ทันแล้วคุณแม่หกโมงร้านทองปิดแล้ว

แหลมมะพร้าวยังเห็น แล้วมันก็ต้องแยกด้วยคุณแม่สามหมื่นสาม
มันโดนหักเยอะ ใช่ โดนค่ากำเนิดนะเวลาไปซื้อนี่นี่นี่นี่พ่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาพูดแล้วนะ
ทำไมอีกอะ เชิญเลย เออเดี๋ยวขออ่านก่อนสิมันเพิ่งมาถึงเถอะ นะ
คือพ่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยบอกว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยไม่อยากเป็นข่าว
หลังจากเกิดเรื่องดราม่ามาตลอดเพียงแต่ได้แชทกับลูกว่าพ่อเขาก็ไปให้บอกเขาลูกเขานะว่า
ขอให้มีสติพร้อมให้กำลังใจและขอให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี
คือกรณีที่เกิดเรื่องดราม่ากับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องชื่อดังนะฮะเลิก
คุยทั้งอำเภอมาตลอดสองอาทิตย์แล้วเนาะ อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สองแล้วเนาะอืม
จนมีการวิภาควิจารณ์กันไปอย่างกว้างขวางเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าโดยในเรื่องนี้ทางนายอภินันสุวรรณเกต
ซึ่งเป็นพ่อบังเกิดก้าวของเจนี่เนี่ยได้กล่าวทางโทรศัพท์มือถือว่า
ตนเองไม่สะดวกที่จะให้ข่าว
เนื่องจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของลูก
และไม่อยากไปรบกวนกวนใจลูกอีกนางว่าอย่างนั้น

เจนี่เกิดเรื่องราวมากมายได้มีโอกาสคุยกับลูกสาวตัวเองบ้างไหม

ก็ไม่ได้โทรหรือพูดคุยอะไรกับลูกทั้งนั้น

ก็ไลน์ไปหาลูกสอบถามว่าความเป็นอยู่เท่านั้นแหละ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกตลอด
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นต่างนานาไม่ขอพูด

เพราะพ่อบอกว่าพ่อไม่รู้ว่าเป็นมาอย่างไร

เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ

ขอให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกวันนี้

แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในขณะนี้

พ่อเขายังบอกว่ามีสื่อต่างตอนนี้

ลือสนั่นหลังเหตุเพลิงไหม้

บอกว่ามีวิญญาณตำรวจมาทวงสัญญา

นะบอกว่าจากเหตุเพลิงไหม้ เหนื่อยมาก
รถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะที่จอดอยู่ใกล้กับอาคารกองรักษาการตำรวจประจำทำเนียบรัฐบาล
ใกล้กับประตูห้าฝั่งถนนราชดำเนินเนี่ยนะครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหายไปสี่คันด้วยกัน
นี่คุณผู้ชมเนี่ยฮะ ล่าสุดนะฮะนางสาวนัทธุริยาทวีวงศ์
พอสำนักโฆษกได้มีการเปิดเผยนะฮะ
สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าช็อตนะครับที่รถจักรยานยนต์ของตำรวจ
จากนั้นเนี่ยมันลุกลามไปอีกสามคัน
แล้วก็มาทราบว่าเป็นรถของตำรวจสันติบาลประจำธรรมเนียบ
และหน่วยงานที่ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกด้วยตอนนี้มีการตรวจสอบเรียบร้อย
อย่างไรก็ตามนะครับภายหลังเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายนะฮะ
ถึงสาเหตุที่เกิดไฟไหม้ในช่วงกลางดึกเนี่ยบอกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการมาทวงสัญญา
ของทางตำรวจสันติบาลที่ประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ก่อนหน้านี้แต่ไม่ใช่เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ไฟไหม้นะฮะ
ซึ่งตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยสัญญานะครับบอกว่า
แต่เนื่องจากติดสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เลยยังไม่ทำบุญไป

เขาลือกันไปอย่างนั้น มันหลอกไปไหมวะ เบรกเบรกเบรก สนับสนุน
โดย เคที่ดอ Charcoal Nose Cleansing

นี่ อยู่นี่ เห็นไหม ก็เนี่ยเอาเอาให้เปียกก่อนพอเปียก พอเปียกแล้ว
สะอาดแล้วเนี่ยเขาเอาข้างดำเนี่ย ลองทำดูสิ
สิบห้า สิบห้าโอ้สิวเซียนหลุดมาเลย จริง หลุดเป็นยวงเลย
มามามา อันนี้ใช้ได้จริงใช่ไหม ไม่ไม่ทำไมต้อง จริงอะ
อย่างนี้จริงใช่ไหม หนุ่มนั่นนั่นต้อง เดี๋ยวสิ
ทำไมมันไม่ค่อยอยู่นิ่งๆวะไม่เข้าใจ เลยอะ นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนเออ
นั่นยัง เออสิบห้านาที ทิ้งไว้สิบห้านาทีเหรอ แล้วตอนตอนนี้หน้าฉันเปียกน้ำไปหมดแล้วทำยังไง
ไม่ต้องติด อันนี้นี่นี่ฉีดกวนประสาทหรือฉีด ไม่จริงจริง จริงต้องมีความชุ่มฉ่ำ
มันต้องเป็นอย่างนั้นจริง เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงจริงเรื่องจริงผมใช้มาแล้ว แล้วก็ติดไว้อย่างเงี้ย
ครึ่งชั่วโมงก็ได้ สิบห้าแ ต่เธอต้องให้มันลงมาข้างล่างด้วยสิ สิบห้านา ที
ตรงติ่งจมูกอะไม่ใช่แล้วมันตรง ไม่เออตรงนั้นน่ะ
เอาลงมาเพราะว่าไม่งั้นติ่งจมูกเดี๋ยวมันมีสิวเซียนอยู่
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำฮะอยู่ดีเพลงนี้ของพี่ตินาก็ขึ้นมา
เมื่อเพื่อนของนางตั้งกลุ่มรับเมาส์มอยแต่ดันหลุดออกมาว่าบทบาท
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่นางทำการแสดงมาตลอดถึงเวลาต้องเปลี่ยนไป
เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะเพราะลือสนั่นลั่นคอนโดย่านทองหล่อว่า
ตอนนี้เธอรับบทเป็นนางท้องแต่ไม่ใช่จะมาท้องอ่อนสามสี่เดือนนะจ๊ะ
มีคนส่งข่าวมาว่าเธอพร้อมจะคลอดอีกไม่กี่วันนี้แล้วอะ อ๋อเหรอ
รวมไปถึงแหล่งข่าวคลุกวงในเนี่ยยังยืนยันว่า งานที่เธอรับแสดงไว้เมื่อต้นปีเนี่ย
ก็ต้องเปลี่ยนตัวทันทีเพราะว่าอยู่ดีเนี่ย นางก็ท้องแบบว่าไม่มีปี่ไม่มีคุย
เล่นเอางงเป็นไก่ตาแตกทั้งกอง นะ ย้อนกลับไป ก็ได้ นั่นไง ทำไมฮะ
คิดสงสัยว่าเออไปท้องตอนไหนวะ นะเดี๋ยวจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังแบบ
ย่อ ว่าน่าจะท้องประมาณปลายปีที่แล้วเธอ นางเขาว่าอย่างนั้น อ่าเชิญ เหรอ
แต่ด้านมาถูกจับสังเกตช่วงต้นปีเธอเป็นอะไรเพราะอยู่ดีเนี่ย ก็เป็น
รวมไปถึงชอบใส่ชุดหลวมบวกกับเมื่อเดือนต้นเดือนมีนาคม
มีคนเห็นเธอเนี่ยแวะเวียนไปที่โรงพยาบาลชื่อดังใจกลางกรุง
แถมเวลาไปรับส่งลูกก็มักจะไม่ลงไปรับเองให้แม่บ้านเอ้ย
คนขับรถเอ้ยลงไปรับแทนก็คือมีท้องอีกคนนึงว่างั้น
ถูกไหมฮะนะฮะไม่น่าแปลกใจเพราะพฤติกรรมนางเนี่ย
น่าสงสัยส่วนรูปที่เห็นผอมในเฟซบุ๊คไอจีนั้นน่ะ
เป็นรูปเก่าตั้งแต่ปีมาโวแล้วจ้าล่าสุดตอนนี้บินกลับไปเตรียมตัว
ขึ้นขายอย่างพร้อมคลอดที่บ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
แล้วใครเป็นพ่อของเด็กในท้องล่ะ อืม บินกลับไปได้ด้วยเหรอตอนเนี้ย
บ้านนั้นอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่า เออ นี่เธอติด อ๋อดูต่อจ ว
ถูกถูกจริงใช่ไหม ไม่ได้แกล้งใช่ไหม ถูกถูกถูกถูก
ไม่ใช่ฉันว่าเธอติดผิดผิดนะ ไม่ถูกผม ฉันเป็นคนติดให้มันจะติด
ผิดได้ยังไงเรา ถูกแล้ว ไม่ ต้องเอาดำๆเข้าข้างในหรือเปล่า
ก็นี่ก็ดำดำอยู่ นี่มันยังไม่ดำอีกเหรอคุณดูในในทีวีดิยังไม่ดำอีก
เนี่ยหัวสิวเซียนพวกนี้มันเป็นสีขาวเขาต้องเอาสีดำดึงเพื่อให้
เห็นว่ามันติดเห็นแสดงผลออกมาชัดว่ามันติดจากสีดำ
กระดูกเคลื่อนคุณแม่ต้องไปหาอาจารย์หมอเลยนะ

นี่แบบว่า ไม่ทันแล้วค่ะปิดเบรกก่อนค่ะ
นานนะดึงมาปั๊บแล้วจมูกหลุดมาทั้งยวง

โอเคเบรกสักครู่อ้าวแม่ฉันอ่านข่าวคนเดียว

อะยังคงจะปล่อยให้แฟนคลับเนี่ยรอลุ้นนะคะ
แต่ว่าก็มีรูปออกมานะไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ
แล้วรูปข่าวนี้ออกมาเป็นรูปคู่ด้วย
ที่เราพูดถึงนี่ก็คือแต้วณฐพรกับไฮโซไนประไนนั่นเอง

ไปดู เป็นแบบว่าไฮโซไนกับร่วมเฟรมมาอยู่ในการถ่ายรูปนะฮะ
แก๊งเฟอร์บี้ นี่ไงก็มันมันไม่มา ไหนอะ
นี่คืออะไรวะ อันนี้ดากอนอะไรนี่ไง เห็นไหมล่ะ
นั่งอยู่ในกวนแก๊งนั้นล่าสุดนี่ก็ไปดินเนอร์ด้วยกัน
มุ้งมิ้ง งานนี้ก็นับแต่ถูกต้อง
นับถอยหลังแล้วมั้งว่าอีกไม่นานคงจะได้รูปแบบว่า
เป็นคู่แบบว่าโซเชียลชัดเจน อะพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติ
กลับมาเจอกันใหม่ครับ วัน นี้ สวัสดีฮะ น่ากลัว ว่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ติดถูกจริง ๆ ใช่ไหม
โปรดติดตามตอนต่อไป